ติดตามคดีแอมสายนายกันหน่อยนะฮะ
หมายจับทนายแอมสารก็ปัดตกไป
แต่ทีนี้พอเป็นหมายเรียกทนายของแอมก็คือทนายพัฒน์
ทุ่มหนึ่งให้ไปเจอกันที่สถานีตำรวจปรากฏว่าหายต่อม
ใช่ คุณผู้ชมหายต่อมเลยนะฮะ
งั้นแปลว่าอะไรคือเรื่องนี้คุณผู้ชม
ที่มีการออกหมายเรียกหมายจับมาคุณผู้ชมอย่าลืมนะ
ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของของก้อยที่เสียชีวิตไป
ใช่ฮะ แล้วมีการส่งของไง
นี่ค่ะคือเมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ไปขอสารเพื่อขออนุมัติเป็นหมายจับหลังพบหลักฐานเชื่อว่า
ทนายพัฒน์หรือนางสาวธันนิชาเป็นบุคคลใกล้ชิดกับแอม
แล้วก็มีพฤติการเดียวกันกับรองภูมิกับอดีตสามีของแอม
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลังการจัดฉากนะฮะ
ยักย้ายหลักฐานเพื่ออำพลางคดี
กรณีของกระเป๋าและทรัพย์สินของก้อย
ที่ถูกส่งไปให้หญิงสาวซึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทของแอม
ที่จังหวัดเพชรชบุรีเพื่อหวังอำพรางหลักฐานทางคดี
โจ๊กบอกเชื่อมั่นไงเชื่อมั่นในหลักฐานที่มีอยู่
ก็เลยจะขอสารออกหมายจับแต่ทีนี้สารท่านยกคำร้องฮะ
ขอให้ตำรวจออกเป็นหมายเรียกแทน
ตำรวจติดต่อทนายพัฒน์ไปให้มาพบกับตำรวจตอนทุ่มหนึ่ง
เมื่อคืนนี้นักข่าวไปรอคุณ
นักข่าวไปรอทนายพัฒน์เรามีภาพบรรยากาศเมื่อคืนไหมฮะ
จริงต้องมีนะนักข่าวไปรอทนายพัฒน์ตั้งแต่ทุ่ม
ทุ่มสามทุ่มก็แล้วสี่ทุ่มก็แล้ว
ไม่มีใครมานี่บรรยากาศตอนคืน
ไม่มีใครมานักข่าวโทรไปหาทนายพัฒน์ก็ไม่รับสาย
แต่ทีนี้ทีนี้เราก็เลยแบบพยายามติดต่อนะ
เราพยายามติดต่อกับทนายพัฒน์ได้ค่ะคุณผู้ชม

ที่ทนายพัฒน์บอกว่าศาลยกคำร้องขอออกหมายจับ

ทนายพัฒน์น้ำเสียงมั่นใจมากนะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงทนายพัฒน์เรื่องนี้ก่อนค่ะ
ดังนั้นตามที่ศาลท่านยกคำร้องใช่ไหมคะ
กรณีนี้ที่ศาลยกเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นกรณีที่ตีความได้ว่าไม่มีหลักฐานอันสมควร
ว่าทนายแอมจะได้กระทำความผิดอาญา
และไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าทนายแอมจะหลบหนี

ก็มั่นใจนะครับเรื่องการที่ไม่ถูกออกหมายจับ
เพราะหนึ่งไม่มีความผิดสองไม่คิดหลบหนี
แล้วถามว่าทนายพัฒน์ตอนนี้ทนายพัฒน์เป็นทนายแอมอยู่ไหมคะ
ทนายพัฒน์บอกแบบนี้คือทนายพัฒน์เนี่ยเป็นตัวยืนตัวแม่
ต่อให้แอมจะเซ็นแต่งทนายอีกกี่สองร้อยคนก็ตาม
แต่ทนายที่เป็นตัวหลักก็คือทนายพัฒน์นะคะ
โอ้โหนี่ ความมั่นใจมาก ความมั่นใจนะ
เมื่อวานไม่ไปที่กองปราบก็ถือว่ามั่นใจมากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของพี่ระพีพี่ชายคนสนิทของก้อย
ก็โดนหมายสารเหมือนกันข้อหามินประมาทนะคะ
ตอนที่ไปออกรายการแล้วไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
ซึ่งเรื่องนี้พี่ระพีบอกว่าไม่ได้กังวลนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเป็นข้อมูลที่เปิดเผย
ซึ่งสามารถทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้เพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยอ่างั้นแปลว่า
ของพี่ระพีพี่ระพีเองก็ไม่กังวล
ส่วนของทนายพัฒน์เองทนายพัฒน์ก็บอกว่าไม่กังวลอะไรเลย
อืมนะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบบอกว่า
มีการพยายามติดต่อทนายพัฒน์แต่แปลกใจนะ
บอกว่าติดต่อไม่ได้คือยังไงก็ยังติดต่อไม่ได้

ทางด้านของเนี่ยเจ้าหน้าที่กองปราบเองก็บอกว่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการนะคะ
คือก็จากติดต่อไม่ได้หลายครั้งเดี๋ยวจะต้องมีการนัดเป็นหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
แล้วจะนัดให้มาพบในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้แน่นอน